ไปต่อกันที่เรื่องของกระแสคลิปนี่บอกว่าดังมาก ๆ ในสื่อออนไลน์นะครับ
บอกว่าเป็นภาพคลิปของชายชุดดำครับแล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งครับ
ที่บอกว่าเป็นเจ้าของสุนัข เกิดเรื่องด่าทอกันอยู่ในคลิปโซเชียลแบบนี้นะครับ
ไม่รู้ว่าเนื้อหาหรือว่ารายละเอียดเป็นยังไงครับแต่ดูคลิปกันดูดูพร้อมกันดีกว่าครับ

มึงมาตั้งนานเนี่ยมาขโมยเสื้อผมไป เนี่ยมางับงับเสื้อผม เข้าไปเนี่ย เออ ขโมยอะไร หมา กูอยู่ในบ้าน กูไม่เคยปล่อยหมาออกมึงถามได้เลย เอาดิ ไอเอกพาหมาเข้าขึ้นรถ หมากูไม่เคยออกมาข้างนอก มึงถามเพื่อนมึงถามคนแถวนี้เลยหมากูไม่เคยออกมาข้างนอก แล้วมึงเป็นใครมึงมาทำอะไรอย่างนี้ถูกเหรอ รอ อะไรเออ เออ ผมโดนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยหมา
ทำอะไรผมไม่ได้หวดหมาคุณไม่ทำอะไรหมาคุณเลยไหนดูดิหมาคุณเป็นไร
เนี่ยดูดิ ไปตรวจ สภาพร่างกาย ดู คุณ แล้วคุณข้ามทำรั้ว แล้วไม่ใช่แล้วคุณทำรั้วอย่างนี้ถูกเหรอ
เราออกไปข้างนอกคุณทำรั้วอย่างนี้ถูกเหรอ รู้เฉยๆแล้วเป็นอย่างนี้ แค่รู้เฉย
ไม่มีปัญหา เรื่องตรงนั้นอะ คุณนัท ไม่มีปัญหาหมาฉันอยู่ในบ้าน
คุณข้ามเข้าไปบุกลุก ถ้าคุณทำได้ผมผมไม่ยอมเหมือนกัน
แล้วคุณทำหมาฉันไม่ยอมเหมือนกัน ฉันไปข้างนอก ลองดูเอง เออ
ผมเดินผ่านเฉยเนี่ยหมาคุณงับเสื้อผม งับเสื้อบ้าอะไร
หมาอยู่ในบ้านมันจะกระโดดมางับได้ไงคุณปีนเข้าไป โธ่
บ้านผมก็ยืนทำไมทำไมผมต้องไปอยากได้บ้านคุณ คนแถวนี้ถามคนแถวนี้ไอ้
คลิปนี้ถูกบันทึกโดยเจ้าของสุนัขนะครับหรือว่าเสียงของผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนี่แหละครับ
จากภาพที่เห็นผู้หญิงเจ้าของคลิปได้บันทึกภาพวีดีโออยู่ตลอดเวลา
ในขณะที่เธอกำลังกล่าวตอบโต้ชายชุดดำอยู่ ซึ่งชายชุดดำก็ไม่ได้มีทีท่าเกรงกลัวอะไรนะครับ
แถมยังพูดจาท้าทายเพื่อต้องการเอาผิดกับเจ้าของสุนัขหลังเขาอ้างว่า ถูกสุนัขกัดเสื้อ
โดยคลิปนี้ได้ถูกโพสต์โดยเพจที่มีชื่อว่าผู้ปิดทองหลังพระพร้อมเสียสละ
ซึ่งในโพสต์ระบุพิกัดว่าอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
โดยแจ้งผ่านมาทางเพจไทยรัฐแจ้งข่าวคลิปของเรานี่แหละครับ
จนมีผู้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเพจไทยรัฐ
แจ้งข่าวคลิปกันเป็นจำนวนมากครับ
นอกจากนี้นะครับเจ้าของคลิปก็ได้โพสต์ภาพถ่ายของรั้วบ้าน
ที่มีร่องรอยคล้ายถูกงัด ถูกงัดจนพังเสียหายนะครับ
คนในสังคมออนไลน์ต่างตั้งข้อสงสัยและสังเกตเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่า

พอถูกสุนัขกัดเสื้อก็เลยว่ามีท่าทีโวยวาย
จะให้รับผิดชอบรับผิดชอบ
ฝากไปถึงแฟนเพจร่วมถึงเจ้าหน้าที่ไม่ใช่
รวมถึงเจ้าของคลิปนะครับมีเบาะแสเพิ่มเติม
ติดต่อมาทางเพจไทยรัฐแจ้งข่าวคลิปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
คือคลิปนี้ดังเพราะว่าทางเพจเขาก็ตั้งหัวข้อว่า

หมามันอยู่ในบ้านแต่มันกัดกันยังไงกัดคนยังไงนะฮะ
กลายเป็นคลิปที่คนก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าตกลงแล้ว
สรุปแล้วเป็นยังไงเพราะผู้หญิงเขาก็โวยวายยืนยัน
บอกว่าหมามันอยู่ในบ้านหรือว่าคุณปีนเข้ามาเลยถูกหมากัด
การแต่งตัวของผู้ชายนะครับเหมือนจะออกรบเลยนะ
อืมนะฮะก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับ